Music มา อ่าหยุดหยุด
หยุดหยุดโอเคอะไรประมาณนี้เห็นไหมฮะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นสเต็ปล่าเริงของผม
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูสเต็ปล่าเริงแต่ละคน

ดูซะก่อน โอเคโอเคโอเคโอเคโอเคโอเค เฮ้ย โอ้โห คนนี้

ดูซะก่อน ดูซะก่อน

ไม่ผมชอบท่านี้

ผมรอมากเลยผมรอวันนี้มากเลย

เอาไว้กินทีหลัง

นักบิน เอฟ สิบหก กับสเต็ปการเต้นของเขา
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้โหนะฮะนะฮะ โอเคฮะฮะอ๋อนี่เป็นสไตล์

ถือว่าเปิดซิงพี่โรสนานะฮะ มาดูสเต็ปการเต้นของเธอ
ชาวกรุงเทพมหานครคุณได้เห็นโหมดล่าเริงของบรรดา

ราชการกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ เอาอย่างนี้ในกรณีที่หนึ่งในสี่ท่านใครก็ตามได้ตำแหน่งนี้ไป อย่างน้อยๆ คนกรุงเทพสบายใจว่าคุณจะเป็นผู้ว่าที่เราพูดคุยด้วยได้ เข้าถึงได้